หนึ่งในประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย
ก็คือประเด็นที่มาของนายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกได้
ซึ่งในขณะนี้สองพรรคการเมืองใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวนะครับ
ในขณะที่ประธานนปชนั้นระบุนะครับว่า
ถ้าหากคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้นผลักดันให้เกิดประเด็นที่มา
นายกรัฐมนตรีที่มาจากคนนอกได้จริง สุดท้ายประชามติจะถูกคว่ำอย่างแน่นอนครับ
นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.
กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลกำหนดให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ที่เป็นสอสอและไม่เป็นสอสอใช้เสียงโหวตเท่ากัน
คือเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ระบุว่าส่วนตัวแล้วประกาศจุดยืนครับ
ถ้าที่มานายกรัฐมนตรีไม่มาจากการเลือกตั้งก็จะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง
พร้อมเชื่อว่าการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับของนายมีชัยรุชุพันธ์
จะมีชะตากรรมไม่ต่างกับฉบับของนายบวรศักดิ์อุวันโน
เพราะคงไม่ได้นำมาใช้และไปไม่ถึงขั้นตอนการออกเสียงประชามติ
แต่หากไปถึงขั้นประชามติเชื่อว่าจะถูกคว่ำโดยประชาชนครับ
เช่นเดียวกับนายวรชัยเหมะนะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยระบุว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส
เหมือนกับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้อเสนอที่ให้พรรคการเมืองส่งชื่อผู้สมควรเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เกิน ห้า คน
เพื่อให้คนนอกเข้ามาแอบแฝงเป็นนายกรัฐมนตรี ถือว่าผิดหลักธรรมเนียมปฏิบัติที่เคยมีมาครับ
พร้อมเรียกร้องให้ทบทวนที่มาของนายกรัฐมนตรีว่าต้องมาจากสสเท่านั้น
เพราะถ้ายืนยันให้มาจากคนนอกได้ เชื่อว่าพรรคการเมืองทุกพรรครวมถึงกลุ่มมวลชนต่างๆ จะไม่เห็นด้วยครับ
ซึ่งก็จะทำให้ประชามติไม่ผ่าน เลือกตั้งก็จะเกิดช้า และคสช.จะถูกมองว่าสืบทอดอำนาจ และขาดความชอบธรรมครับ
เช่นเดียวกันกับนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ที่ระบุว่า
ตนเองไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่ต้นนะครับที่จะให้พักการเมืองเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี ห้า คน
เพราะเป็นวิธีที่เปิดช่องให้มีนายกรัฐมนตรีคนนอกได้ง่าย
ส่วนเสียงโหวตเลือกนายกที่ไม่ต่างกันระหว่างนายกที่เป็นสสและไม่เป็นสส
จะยิ่งทำให้มีนายกคนนอกง่ายขึ้นครับและเป็นความล้าหลังอย่างมาก
รวมทั้งเห็นว่าหากจะให้ฝ่ายการเมืองยอมรับได้ควรกำหนดให้เสียงโหวตเลือกนายกคนนอก
มีเสียง สาม ใน ห้า ซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าการเลือกนายกที่มาจากสส.
แต่กรณีนี้นะครับต้องใช้ในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤตเท่านั้นครับ